ถูกหวยหรือเปล่า ค่ะ ตรวจรางวัลกันก่อนเลยไหม อ่าดูกันหน่อยครับ
รางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
นี่ฮะหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกเจ็ดค่ะเลขท้ายสองตัวก็ห้าสอง
ถ้าเลขหน้าสามตัวก็มีแปดแปดแปด ใครจะหยิบบ้างอะ ข้างหน้าข้างหน้าสามตัวแปดแปดโอ้โหแปดแปดแปดอะ นั่นน่ะสิ
แล้วก็ เลขท้ายสามตัวก็มีสองรางวัลนะฮะก็คือสี่ศูนย์สามกับเก้า
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาดูกันหน่อยว่าใครที่โชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในวันนี้บ้าง เท่าที่เราตามหาได้ณขณะนี้
แล้วก็เพจต่างต่างในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเขาโพสต์ภาพนี่ฮะ
ชายหนุ่มคนนี้กับหญิงสาวจับลอตเตอรี่นะครับอ่าโพสต์ภาพผู้ชายคนนี้นะฮะ
ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสในมือเนี่ยถือสลากกินแบ่งรัฐบาล
หมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกเจ็ด ห้าใบ สามสิบล้าน เห็นตัวเลขสามสิบไหม โอ้โห ค่ะ
หนุ่มป่าตองภูเก็ตโชคเข้าข้างถูกรางวัลที่หนึ่งรับสามสิบล้าน
คนเข้าไปแสดงความยินดีเยอะแยะกันไปหมด ค่ะ
เราก็สืบทราบจนรู้แล้วนะครับว่า
ผู้โชคดีคนนี้ชื่อนายนารานามสกุลนาลักษณ์อายุสามสิบสองปี
ตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพป่าตองเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ

ทำอะไรดีผลบุญมันก็เออส่งมาถูกลอตเตอรี่อะไรแบบนี้

ที่จังหวัดระยองค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไปหกล้านบาทนะคะ
นายสมหมายหมื่นหน้าอายุสามสิบหกปีค่ะ
มาพร้อมกับภรรยาเลยนะคะนางมัธนีเต่ากล่ำอายุสามสิบหกปีเหมือนกัน
นี่ก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน

นายสมหมายก็บอกว่ายี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาเขาก็ทำงานอยู่นะ
อยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาเขาเป็นคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อค่ะ
ก็มีคนขายสลากินแบ่งรัฐบาลเป็นคุณลุงนะอายุเยอะแล้วปั่นจักรยานมาขาย
ก็มาขายเป็นประจำแหละก็เลยซื้อซื้อทุกงวดค่ะ
ก็งวดละใบสองใบงวดนี้ก็ซื้อเหมือนเดิมสองใบครับ

แต่อีกหนึ่งใบนี่สิหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกเจ็ดอันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง

จากเบอร์ข้างรถพ่วงสิบแปดล้อเลขหกเจ็ดเป็นรถใหม่ป้ายเหลืองของบริษัท
เขาเป็นคนขับ ใช่แล้วก็เพิ่งได้รถใหม่มา
แล้วก็เลขข้างรถเนี่ยหกเจ็ดบริษัทเปลี่ยนรถสิบแปดล้อใหม่เนี่ยยี่สิบสี่คัน
เขาก็บอกว่าชอบเลขข้างรถสิบแปดล้อหมายเลขหกเจ็ดมากเลย
เพราะว่าเป็นรถที่เพื่อนเขาขับเองก็เลยซื้อเลขนี้ดีกว่า
เสื้อขาวนั่นผู้สื่อข่าวของเรานะฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดระยอง
แหมไปนั่งประกบกับเขาเลยนะคะ เอาไม่ใช่ประกบฮะอันนี้นับญาติเลยฮะ
ก่อนหน้านี้เขาก็ถูกหกสี่สองใบ เนี่ยคนเขาดวงดีไง อืม โอ้โห พี่สมหมายพี่สมหมาย พี่สมหมายหมื่นหน้าคนระยอง ใช่
บ้านเดียวกันนั่นไงส่วนเงินที่ได้เขาบอกว่าเดี๋ยวไปใช้หนี้นะคะห้าแสนส่วนที่เหลือจะไปซื้อบ้าน
ไม่มีแบ่งให้ผมบ้างเหรอ คนบ้านเดียวกันไม่ได้หมายความว่าเขาจะแบ่งสตางค์ให้คุณนะ